ณเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมากับเรื่องของการชุมนุม

ม็อบสลายเรียบร้อยหลังฝังหมุดรุดหาองค์คมนตรี
เราเกาะติดกันมาตั้งแต่วันเสาร์ต่อเนื่องถึงวันอาทิตย์

ใช่คือเดิมทีเดียวเนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่า
เดี๋ยวจะไปบุกที่ธรรมเนียบรัฐบาลใช่ไหมคะ
มีการเปลี่ยนใจก็จากธรรมเนียบรัฐบาล
ก็ไปที่บ้านองค์คมนตรีนะคะไปยื่นข้อเรียกร้องต่างนี่แหละ
ถูกต้องถูกต้องนะฮะก็ต้องบอกว่าถือว่าก็จบลงไปนะ
สงบเรียบร้อยดีไม่ได้มีเหตุการณ์ประทะอะไรกัน
หรือว่าไม่ได้มีเหตุรุนแรงและความสูญเสียนะครับ
ในวันเสาร์ที่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมา
เขาใช้ชื่อว่าสิบเก้ากันยาทวงอำนาจคืนราษฎร
เป็นกลุ่มแนมร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมก็ไปรวมตัวกันนะฮะ
ทีก็ไปที่ธรรมศาสตร์สามารถเข้าไปได้
เสร็จแล้วออกมายึดพื้นที่ที่บริเวณท้องสนามหลวงนะฮะ
ก็คือปักหมุดคณะราชหรือว่าคณะราชดรปีหกสามกลางสนามหลวง
ตอนตื่นเช้ามาปุ๊บวันเมื่อวานนี้นะวันอาทิตย์ไม่ไปแล้ว ค่ะ

แล้วก็ไปยื่นที่ธรรมเนียบองค์คมนตรีแทน
แล้วบอกว่าเดี๋ยวสิบสี่ตุลาคมจะมาใหม่
จะมาหนักกว่าเดิมด้วยมาทวงคืนต่าง
แล้วก็มาทวงถามสิ่งที่ได้เรียกร้องกันไปนะฮะ

เช้ามาของวันที่ยี่สิบกันยายนเนี่ย
เขาก็เริ่มกันสักประมาณหกโมงกว่าๆนะให้น้องเยาวชนคนหนึ่งแต่งชุดนักเรียนเสื้อขาวกางเกงขาสั้นสีดำเป็นคนเชิญหมุดอันเนี้ยเป็นโลหะสีทองนะฮะ
เส้นผ่าศูนย์กลางสักสิบเอ็ดนิ้วกว่ากว่าได้เป็นหมุดคณะราชหมุดที่สอง
แล้วก็จะมีแกนนำนะฮะมีเพนกวินเนี่ยชื่อจริงก็พระฤทธิวารักษ์เนี่ยนะฮะ
แล้วก็แก่นำหลายคนก็ไปร่วมกัน
อ่านประกาศคณะราชหรือว่าคณะราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฉบับที่หนึ่ง

แล้วประกาศปักหมุดคณะราชหมุดที่สอง
ตอนแรกตอนกลางคืนก็เอาเต็นต์ไปกางล้อมพื้นที่เอาไว้ก่อน
พอเช้าปุ๊บเขาก็เอาเต็นต์นั้นออกไป
แล้วก็ แกนนำทั้งทนายอานนท์ทั้งเพนกวินทั้งรุ้งเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ทำพิธีพรามเอาหมุดเนี่ยวางลงไปร่วมกันเอามือแตะนะฮะ
แล้วก็ถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึกจะมีพระสงฆ์สวด
เรื่องของความเป็นสิริมงคลชูสามนิ้วหันหน้าไปทางศาลหลักเมือง
ขั้นตอนของการปักหมุดเนี่ยรวมทั้งก็มีการสาบแช่งคนที่จะ
หรือถอนถอนหมุดไปด้วยในส่วนของหมุดเองตรงกลางหมุดเนี่ย
จะมีฝากฝั่งของวันที่ยี่สิบกันยาหกสามแล้วก็เป็น
ตรงกลางเขียนว่าเวลาย่ำรุ่งแล้วก็มีข้อความล้อมหมุดเอาไว้แบบนี้
ไปฟังเสียงบรรยากาศช่วงนี้นะฮะ ค่ะ ขอจงเสด็จมา สโมสรสันนิบาตณมณฑลพิธีแห่งนี้ เพื่อเป็นสักขีพยานว่า นี่คือการ
ปักหมุดหมาย แห่งประชาธิปไตย พอเสร็จสิ้นพิธีตรงนี้เนี่ยทุกคนก็รอเวลา
ขอรบทรงชาติแปดโมงตรง
หลังจากนั้นเพนกวินประกาศรวมพลเตรียมเคลื่อน
นะฮะตอนแรกเนี่ยทุกคนก็เข้าใจว่าจะไปทำเนียบตามที่ประกาศเอาไว้
สุดท้ายเปลี่ยนใจครับนะคล้ายเป็นการสับขาหลอกเหมือนกัน
่งหน้าไปธรรมเนียบองค์คมนตรีแทนด้วยรถบรรทุกนะฮะ
ที่มีเครื่องขยายเสียงที่มีแกนนำอยู่ด้านบน
เอาชัยเคลื่อนขบวนกันไปนะใช้ที่บริเวณถนนราชดำเนินในนะ
ฝั่งตรงข้ามกับธรรมศาสตร์แล้วก็อยู่ที่หน้าสารดีกา
มุ่งหน้าไปทางธรรมเนียบองค์คมนตรี
สุดท้ายเนี่ยก็ต้องไปเผชิญกับแผงกั้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
คุณผู้ชมปักหลักกันทำเป็นด่านปราการสามชั้นด้วยกันนะ
มีแผงเหล็กใช่ไหมมีเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝุงชนยืนประจันหน้ากันอยู่
นะฮะหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นนะฮะชั้นที่สามเนี่ยคือรถเมย์ครับ
เป็นประการด่านสุดท้ายแต่พอมาถึงด่านแรกเนี่ยก็ผ่านไม่ได้แล้ว
นะฮะแน่นอนนะครับก็เลยต้องส่งรุ้งแกนนำหนึ่งคนที่เป็นผู้หญิง
หรือว่ามนัสยาเนี่ยถือซองน้ำตาลไปไปขอเจรจาจะฝ่าไป
หนูขอจะไปยื่นข้อเรียกร้องนะฮะสุดท้ายเนี่ยขอคุยกับคนที่มีอำนาจ
หลังจากคุยกันไปสักพักหนึ่งก็มีทางด้านของพลตำรวจโทพักกระพงศ์พง
เพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบานเดินเข้ามาคุยกับรุ้งนะฮะ
รุ้งก็พยายามบอกว่าหนูจะต้องการจะไปยื่นข้อเรียกร้องถึงองค์คมนตรี
นะสุดท้ายเนี่ยท่านก็บอกว่ามายื่นกับพี่เลยใช้คำเป็นพี่
เป็นน้องกันยื่นกับผมยื่นกับพี่เลยพี่ก็ต้องทำตามขบวนการต่างต่าง
ต้องเข้าไปก็มายื่นกับพี่เดี๋ยวพี่เอาไปยื่นให้นะสุดท้าย
รุ้งก็ยืนอ่านตรงนั้นให้นักข่าวฟังทุกคนก็ฟังแล้วก็ยื่นซองน้ำตาลนั้นเนี่ย
ให้กับทางด้านของท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบานไปก็ถือว่าเสร็จสิ้น
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ตามแต่ท่านก็จะไปยื่น

ตามข้อเรียกร้องต่างๆสิบข้อนะครับหลังจากนั้นรุ้งก็หันมา
ประกาศแล้วก็ให้เพนกวินประกาศบนรถขยายเสียงว่า มันคือชัยชนะของผู้ชุมนุมที่เราสามารถที่จะยื่นข้อเรียกร้องต่างๆไปถึงองคมนตรีได้
แล้วก็ประกาศว่าเราจะเจอกันอีกครั้ง สิบสี่ ตุลาคมนี้ นะฮะแล้วประกาศแนวทางต่อสู้เผด็จการ แปด ข้อให้ผู้ชุมนุมร่วมแสดงเจตนารมณ์อย่างต่อเนื่อง ค่ะ
ด้วยการผูกโบสีขาวไว้ที่รั้วบ้านกระเป๋าหรือกระจกของรถยนต์ นะฮะซึ่งหลังคำประกาศจบลงนะฮะกลุ่มผู้ชุมนุมเองก็สลายตัวออกจากท้องสนามหลวงทันที
ก็เป็นอัน ยุติการชุมนุมไปนะฮะแล้วก็ทุกอย่างก็กลับสู่ภาวะปกติไม่ได้มีเหตุการณ์ปะทะกันรุนแรงหรือว่าไม่ได้มีใครบาดเจ็บแต่อย่างใดไม่มีการฝ่าแนวกั้นอะไรเข้าไปที่ทำเนียบจะมีเอาแท่งเบรีเออร์เมตรครึ่งไปกั้นเอาไว้ก็ไม่มีคนเดินทางไปทำเนียบ
เพราะสุดท้ายก็ต้องการจะไปยื่นกับองค์คมนตรี
ใช่ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยคือเห็นบอกว่ามีการนำรั้วลวดหนามที่แข็งแรงมากๆเลยนะคะพยายามกันฝูงชนเอาไว้ แต่ว่าก็ไม่มีเหตุปะทะกันเกิดขึ้น
แต่สิ่งที่ตามมาค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือเรื่องของการทำผิดข้อกฎหมายนะคะรองผบชนพลตำรวจตรี ปิยะตาวิชัยนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการไปแจ้งความเอาผิดหรือเปล่า
เพาะอธิบดีกรมศิลปากรบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการแจ้งความเอาผิดในวันนี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราว่ากันประเด็นนี้ส่วนนายกรัฐมนตรีค่ะ
หลังจากที่กลุ่มกลุ่มนี้ค่ะ
กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเข้าไปปักหลักตั้งแต่ สิบเก้า ยี่สิบ ใช่ไหมคะ
หลังจากนั้นก็สลายการชุมนุมไม่มีเหตุรุนแรงไม่มีการกระทบกระทั่งกัน
เรื่องนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่า
คือบอกผ่านโฆษกของสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ
บอกว่าขอบคุณเจ้าหน้าที่ประชาชนทุกคนที่ช่วยกันทำให้สถานการณ์เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
เจ้าหน้าที่และประชาชนได้หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าการยั่วยุ
เพื่อไม่ให้เกิดความตึงเครียดโดยไม่จำเป็น
รัฐบาลมุ่งหวังให้ประชาชนมีสิทธิ์แสดงออกได้อย่างเต็มที่
ภายใต้กรอบรัฐธรรมนูลแล้วก็กฎหมายนะคะ
ขณะเดียวกันก็ขอให้คนไทยร่วมมือร่วมใจกัน
ฝ่าฟันอุปสรรคต่างให้ประเทศชาติผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยดี
นายกบอกมาแบบนี้นะคะบอกว่า
กฎหมายรัฐธรรมนูญแต่ก็มีความเห็นบางส่วนจากบางกลุ่มคนบอกว่า
ลักษณะการชุมนุมแบบนี้เป็นการทำผิดกฎหมาย
คนแรกเลยเห็นบอกว่าวันนี้เนี่ยจะไปแจ้งความเอาผิดนะคะ
ก็คืออธิบดีกรมศิลปากรคุณประทีปเพ็งตะโกค่ะ
บอกว่าคือจริงแล้วท้องสนามหลวงเนี่ย
ถูกขึ้นทะเบียนให้เป็นโบราณสถานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ
ลักษณะการชุมนุมแบบนี้บุกเข้าไปในโบราณสถาน
โดยที่ไม่ได้ขออนุญาตอันนี้เป็นการบุกรุกพื้นที่โบราณสถาน
ผิดกฎหมายข้อหนึ่งแล้วส่วนข้อที่สองเนี่ยเข้าไปเมื่อสักครู่เห็นไหมคะ
มีการขุดหลุมแล้วก็ฝังหมุดคณะราษฎรปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ลักษณะการเจาะพื้นที่โบราณสถานแบบนี้เป็นการทำลายโบราณสถาน
อันนี้ก็ผิดพรบโบราณสถานนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องมีการแจ้งความเอาผิดอย่างน้อยๆเนี่ย
สองข้อกล่าวหานะคะอีกหนึ่งคนที่บอกว่าจะเตรียม
แล้วก็คุณสนทิยาสวัสดีอดีตสมาชิกพักพลังประชารัฐนะคะ
เห็นบอกว่าสองคนนี้จะไปเตรียมแจ้งความเอาผิดอีก สองถึงสาม วันนี้นะ
รวมทั้งต้องรอทางธรรมศาสตร์ด้วยนะ ใช่
บอกว่าก็มีความผิดเรื่องของข้อหาบุกลุก
แล้วก็ทำให้เสียทรัพย์ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าทางธรรมศาสตร์เอง
จะแจ้งความเอาผิดกับกลุ่มใดหรือว่าบุคคลใดบ้าง
ใช่ค่ะเพราะว่า สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา สอง จุดหลักๆเลยนะคะ
กลุ่มผู้ชุมนุมมีการเคลื่อนตัวไปเนี่ยนะคะ
ก็คือตั้งแต่ที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์แล้วก็เคลื่อนตัวไปที่ท้องสนามหลวง
เดี๋ยวก็ต้องไปดูเรื่องของข้อกฎหมายว่าทางเจ้าหน้าที่จะแจ้งความเอาผิดอย่างไรหรือไม่
แต่ที่แน่อธิบดีกรมศิลปากรบอกว่าวันนี้จะมีการแจ้งความ
ส่วนคุณผู้ชมได้เห็นภาพบรรยากาศไปแล้วนะคะ
เราประมวลภาพให้เห็นตั้งแต่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายน โดยเฉพาะภาพบรรยากาศที่เป็นไฮไลท์ที่สุดเลย

กลุ่มนี้เขามีการไปเจาะบริเวณโบราณสถานนั่นก็คือท้องสนามหลวงเนี่ยนะคะ
มีการปักหมุดแบบนี้แหละค่ะโดยเฉพาะแกนนำ คุณเพนกวินคุณรุ้งเห็นไหมคะแล้วเนี่ย
พอมีการฝังเสร็จสิ้นนะคะเป็นหมุดที่สองของคณะราษฎรค่ะของคณะราษฎรปี สองพันห้าร้อย
ปรากฏว่านี่เขามีการทำพิธีกันนะหลังจากนั้นแล้วเราประมวลภาพให้เห็นช่วงทุ่มหนึ่งที่ผ่านมาค่ะ
ประชาชนก็ทยอยไปที่ท้องสนามหลวงนะคะ
คือเห็นไหมบรรยากาศเงียบสงบแบบนี้แต่ประชาชนเนี่ยทยอยเข้าไป
ไปถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะคะไว้เป็นที่ระลึกบางคนเนี่ยมีการนำพวงมาลัยดอกดาวเรือง
มาวางล้อมรอบหมุดที่ปักด้วยแล้วก็นี่เห็นไหมคะ
มีแผงเหล็กกั้นแบบนี้ค่ะเปิดให้ประชาชนเข้าไปนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ให้เข้าไปไปถ่ายเซลฟี่กันได้
คู่กับหมุดคณะราษฎรปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
คนเข้าไปกันเยอะจนกระทั่งเวลาผ่านไปถึงสักประมาณสี่ทุ่ม
ทางกรุงเทพมหานครกทมนะคะได้มีการปิดประตูเข้าออก
พื้นที่ท้องสนามหลวงตามปกติเพื่อป้องกันคนเร่ร่อน
ที่อาจจะเข้ามาในบริเวณนั้นเนี่ยนะคะก็พยายามดูเรื่องของความสงบเรียบร้อย
ทีนี้อีกหนึ่งจุดที่สำคัญคุณผู้ชมบริเวณสะพานมัคควานรังสรรค์
ถนนราชดำเนินนอกนะคะจุดนี้เชื่อมต่อไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล
เจ้าหน้าที่เห็นไหมแบบนี้ค่ะมีการนำรถยกขนาดใหญ่นะคะ
ขนรั้วลวดหนามรั้วลวดหนามเนี่ยแข็งแรงมากไม่ธรรมดา
แมวยังไม่กล้าลอดผ่านเลยอะคุณ มัน ไม่ได้
คมมากมันแหลมมากนะคะแล้วก็มีการวางแท่งบารีเออร์
วางไว้เพื่อป้องกันกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยบุกเข้าไปในธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
โดยเฉพาะด้านสะพานชมัยมรุเชษก็มีการขนมาวางไว้แบบนี้นะคะ
แต่สุดท้ายน่าจะขนออกแหละเพราะว่ามีการเปลี่ยนนะคะ
เปลี่ยนใจไม่ได้ไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลไปบ้านองค์คมนตรีแทน
แล้วก็มีการยื่นเรื่องของสิบข้อเรียกร้องนะคะแล้วเดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่กันยายนนี้
กลุ่มเดิมเขาจะบุกไปที่รัฐสภาตรงเกียรติกายเพราะว่ายี่สิบสี่กันยายนเนี่ย
เขาจะมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญด้วย
ก็ไปทวงสัญญานะคะเพราะว่าหนึ่งในข้อเรียกร้อง
นั่นก็คือเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูลแล้วก็ปิดสวิตช์สว
ให้สวไม่มีอำนาจนะคะทีนี้ทีมข่าว
มีโอกาสไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่นะคะเนี่ยตรงจุดนี้
ได้รับคำชี้แจงบอกว่าเคลียร์ทุกพื้นที่รอบสนามหลวง
แล้วก็ชุด อี โอ ดี นะคะลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเรียบร้อยค่ะ อืม
ส่วนมีการดำเนินคดีหรือไม่นะเป็นประเด็นที่น่าสนใจ
เพราะว่าเป็นผลพวงจากการชุมนุมครั้งนี้นะคะ
แต่ว่าคือกลุ่มแก่นำเขาก็ประกาศชัดเจนว่าก็ไม่กลัว
เพราะว่าที่ผ่านมาก็ยื่นข้อเรียกร้องแล้วก็มีการชุมนุมกันมาโดยตลอด
เพราะฉะนั้นก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้ว
เพราะฉะนั้นก็ถ้าจะโดนอีกก็ ไม่เป็นไร
ในส่วนของกรุงเทพมหานครก็บอกว่ากุญแจที่ถูกตัดออกรอบสนามหลวง
ก็ต้องดูว่าทางสำนักงานเขตเขาจะเอาผิดกับคนที่กระทำความผิดหรือเปล่า

ก็ต้องติดตามกันต่อไปหลังจากการชุมนุมผ่านพ้นไป
เรื่องของคดีความก็อาจจะตามมา